คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องกรี๊ดคอแตกเมื่อวานนี้
ไทยรัฐทีวีของเรานะ เอกบันเทิงไทยรัฐ

ถูกต้องนะคะไม่ใช่แค่พวกเราแล้วก็ไม่ใช่แค่แฟนคลับน้องที่มารอกรี๊ดนี่
พี่เบิร์ตนัชพงศ์เนี่ยแล้วก็พี่อุ๋ยภาคภูมิ

ผู้ประกาศสุดหล่อช่องไทยรัฐทีวีของเรา

ปลื้มน้องอิงฟ้ามากดูจากคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะ
พี่เบิร์ตนี่นะพอรู้ว่าบันเทิงไทยรัฐบอกว่าอิงฟ้ามานะพี่
พี่เบิร์ตพอรู้ว่าน้องมาปุ๊บรู้ด้วยว่าน้องเนี่ยเป็นเจ้าแม่ให้เลขเด็ด

คุณเบิร์ตเอาแผงลอตเตอรี่มาให้น้องจับอย่างนี้
มาแบบนี้เลยนะคะคว้าตัวน้องอิงฟ้า
จ๊ะคนสวยช่วยหยิบลอตเตอรี่สดให้พี่หน่อยได้ไหม

เจ็ด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด เจ็ด โอ้อันนี้เลขสวย

เอาแล้วงวดก่อนมันมีสี่แปดแปดสี่อะไรอย่างนี้

เขินไม่แพ้กันมอบของที่ระลึกนะคะ

หน่อยขอลายเซ็นแต่คุณผู้ชมสังเกตสีหน้าสีตา
ปกติอยู่ในรายการแหมเข้มดุดันซะละเกินนะคะ
พอเจอน้องอิงฟ้าเข้าไปโอ้ยใจละลายนะ
ก็บทรงไม่ค่อยอยู่มันเป็นยังไง

เซลฟี่คู่กันไปเลยสิครับนะ
รู้เลยว่าปลื้มมากเลยนั่นเองค่ะ
ใช่ที่สำคัญคุณผู้ชมการมาเยือนของอิงฟ้านั้น
กรุณาเจาะวินโดมาที่พวกเราสามคน

ไงเชอรี่คุณผู้ชมมันกลายเป็นมีมาก

เชอรี่หิวข้าวกินผมตัวเองค่ะ

คือจริงคือเป็นเอฟซีน้องอิงฟ้า

เขาไม่ได้อะไรกับฉันหรอกฉันเขินเขาเฉย ทำไมเขิน

Damage รุนแรง Damage รุนแรงคือ

น้องหันไปคุยกับคุณขวัญแล้วก็พี่แจ๊กกะลีน
แต่เราก็ยืนเขินอายอยู่คนเดียว
ก็ไม่คิดว่ากล้องจะแพนกว้างไง โทษนะคะ ช็อตนี้เหรอ
ยายามอยากใกล้ชิดเขา ก็เขาอยู่ข้างๆมันก็เลยเขินหนักไงไอ้เราอยู่ไกลๆแล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไง

ไหนลองทำเป็นพี่เบิ้มหน่อยซิ

ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งขอบคุณทุกด้อมของน้องอิงฟ้าด้วย

นี่อินโดนีเซียเขาจะไปแล้วช่วงตุลาคมนี้นะคะ